ตับเต่าฝนแรกขายดิบขายดีมากเลยทีเดียว

แล้วที่นี่วางขายกันอย่างนี้เลย
ตลาดสดบางลำพูเขตเทศบาลนครขอนแก่นฮะ
ย่านนี้เป็นย่านที่ค้าขายอาหารประจำถิ่นอยู่แล้ว

ว่าอย่างนั้นบรรดาพ่อค้าแม่ค้าเนี่ยตา
นำสินค้าประจำถิ่นมาวางขายตามฤดูกาลครับ
ช่วงนี้มันมีฝนมาแล้วนี่ไง

ก็ทำให้เห็ดแต่ละชนิดเนี่ยมันออกกันเยอะ
ที่ได้รับความสนใจมากคือเห็ดลักษณะแบบนี้ครับ
เห็ดตับเต่าหรือเห็ดเพลิง

เขาเรียกอย่างนี้ตามพื้นที่พื้นถิ่นเขา
เป็นอาหารยอดนิยมของคนอีสาน
ปีนึงทานได้แค่ช่วงฤดูฝนนี่แหละ

แต่ต่างจังหวัดในฝนเริ่มมาแล้วนะคุณผู้ชมนะ
ไปถามหนึ่งในนั้นคุณดวงใจเพ็งวิชัยอายุหกสิบสี่ปี
แม่ค้าขายอาหารประจำถิ่นบอกว่าเห็ดตับเต่าเนี่ยนะ
ขายราคากิโลกรัมละสองร้อยห้าสิบบาทนะ

ก็มันเพิ่งออกมันยังมีไม่เท่าไหร่ไง
ก็ต้องทำใจนิดนึงนะใครที่อยากรับประทาน
คุณผู้ชมฮะเขาบอกว่ายิ่งน้อยยิ่งหายาก
และเมื่อหายากเอาออกมาวางขายก็ยิ่งราคาแพงใช่ไหมล่ะ
และเป็นเห็ดออกใหม่แบบนี้เขาบอกว่าดีมันสดมันอร่อย
แล้วเห็ดตับเต่าเนี่ยจะออกในช่วงปลายเดือนพฤษภาคม
ถึงสิงหาคมเท่านั้นเองและนิยมเอาไปทำอะไร
ผัดไหม แกงก็ได้
โดยเฉพาะแกงเนี่ยใส่ผักติ้วแล้วก็แกงที่ใส่ใบมะขามอ่อน
รสชาติมันจะออกเปรี้ยวนิดนะครับคุณผู้ชมครับ
แล้วรสชาติเนี่ยบอกเลยไปกับเห็ดได้ดีไม่ใช่ใส่ลงไปทั้งเห็ดแบบนี้นะ

ต้องหั่นก่อนแต่ผมก็ไม่เคยทานนะเห็ดตับเต่าเนี่ย
รสชาติรสสัมผัสมันเป็นอย่างไรอันนี้ไม่รู้เหมือนกัน

แล้วบางเห็ดก็หายากไงการที่จะหาซื้อได้ง่ายมันก็ เห็ดอย่างนี้ไม่เคยทาน
อยากรู้เหมือนกันว่ารสชาติเป็นอย่างไร
คุณผู้ชมลองแนะนำมานะวันนี้เราพูดถึงเมนูเห็ดนะ
ลองแนะนำมาดูหน่อยว่าเมนูเห็ดตับเต่าเนี่ย
ไปทำอะไรอร่อยเพราะว่าอย่างที่บอกว่าเราเองไม่เคยทานเหมือนกันนะคะ